จากฟุตบอลต่างประเทศกลับมาที่ฟุตบอลไทยกันบ้างนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะการแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมอร์ลีกสัปดาห์ที่เจ็ดนะคะ
จ่าฝูงก็เปลี่ยนมือกลับมาเป็นบุรีรัมย์ที่ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงครั้งแรกของฤดูกาลนี้ค่ะ
สุโขทัย เอฟ ซี น้องใหม่พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เก่าค่ะ
ซึ่งเกมนี้มีประตูเกิดขึ้นเพียงประตูเดียวนาทีที่ ยี่สิบห้า ค่ะ
จังหวะที่โกซุนกิเล่นฟรีคิกเร็วแล้วก็เป็นอาณาวินจูจินที่หลุดเข้าไปยิงนะคะ
ผ่านตัวสารวุฒิกองลาบค่ะ
จบเกมบุรีรัมย์ก็ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
ตอนนี้ก็มี สิบเจ็ด คะแนนนะคะ กระโดดขึ้นมาเป็นจ่าฝูงครั้งแรกในฤดูกาลค่ะ
เมืองทองยูไนเต็ดรองแชมป์เก่าเปิดบ้านพบกับศรีสะเกษ เอฟ ซี
ครึ่งแรกเป็นเมืองทองที่ร้อนแรงกว่าและก็มาได้สามประตูรวดค่ะ
ได้ประตูแรกจากเคลตันซินวานาทีที่ สิบเจ็ด
แล้วก็อดีศักดรายสอนที่เหมาสองลูกนะคะนาทีที่ ยี่สิบ แล้วก็ สี่สิบสาม
จบครึ่งแรกเจ้าถิ่นก็นำก่อนถึงสามประตูต่อศูนย์
จบเกมก็เป็นเมืองทองที่ถล่มไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์นะคะ ตอนนี้มีเพิ่มเป็น สิบห้า คะแนน
ขยับขึ้นไปเป็นอันดับที่สามด้วยประตูได้เสียที่ดีกว่าหลายๆทีมค่ะ
ส่วนอีกสามคู่ที่เหลือนะคะเชียงรายก็ยังรักษาสถิติไม่แพ้ใครค่ะ
หลังจากบุกไปชนะโอสดสภาสองประตูต่อหนึ่ง
ราชบุรีก็ชนะบางกอกกราสไปสี่ประตูต่อสามนะคะ
เกมนี้ค่ะ เฮนตี้ ฟาร์นันเดสทำแฮตทริก แล้วก็ทำให้กลายเป็นนักเตะที่ยิงในลีกเกิน ห้าสิบ ประตูแล้วด้วยค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคู่นะคะชัยนาธก็แพ้เป็นนัดที่ห้าติดต่อกันค่ะ
ก็แพ้แบงคอกยูเนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อ
สอง สรุปตารางคะแนนหลังจากผ่านไปแล้วเจ็ดนัดนะคะ
อันดับที่สองมีสิบหกคะแนนส่วนอันดับที่สามตอนนี้เป็นเมืองทองยูไนเต็ดมีสิบห้าคะแนนค่ะ
ราชบุรีแล้วก็เชียงรายแต่ว่าประตูได้เสียดีกว่าค่ะ
ส่วนค่ำคืนนี้นะคะยังมีแข่งขันกันอีกสี่คู่ค่ะ